แผ่นที่หนึ่งที่ไม่ได้เลือกเนี่ยคือเพลงเก่งของคุณ
เพราะฉะนั้นแผ่นที่ห้า ข้ามเพลงนี้ไปเลย

ลุกเลยไม่น่าเชื่อป้าเลิกได้นะข้ามเพลงนี้ไปเลย
ถ้าข้ามไปเลยก็ไม่ต้องร้องป้าจ๋าป้ารับแล้วจ้าหกหมื่น บาท ครับ หกหมื่นบาทครับ เอ้ยเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยป้า นี่นะฮะ
ถึงเลือกแผ่นนี้ฮะป้า แผ่นที่ห้าเนี่ย วัดดวง เสี่ยงวัดดวง เพราะเราคิดว่าโอกา
ไม่ได้มาหาให้เราง่ายๆ เรามาเราก็มามือเปล่า ในเมื่อทางรายการหยิบยื่นให้เราแล้วเราต้องสู้ให้เต็มที่ ยังไงก็ สู้ อื ม แล้วแล้วแล้วมันเป็นผลดีด้วย นี่นะ ฮะนี่คือการเสี่ยงที่มัน แล้วป้า โอ้โ ห
มาในรูปแบบที่มัน สำเร็จ ข้ามไปเลย ไม่ต้องร้องนะฮะ รับไปเลยหก หมื่น บาท เยี่ยมมาก แล้วโป๊ะเลยข้ามไปเลยไม่ ต้องร้องเลยด้วยซ้ำโอ้ป้า ป้า ตะโกน ได้นะดีใจได้ป้า ดีใจมากสู้ ๆจะทำให้ ดีที่สุดค่ะ เอ อ โอ้ ย นี่ เกือบจะใช้หนี้ได้เลยนะครับเกือบจะใช้ หนี้หมดมีหนี้อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าบาท ป้า
นี่รับไปแล้วหกหมื่นบาทด้วยการร้องเพลงแค่ สองสามเพลงเท่านั้นเอง
นี่นะครับรายการของเราเป็นทางลัดให้
สำหรับคนที่มีปัญหาจริงไม่งั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้เขาได้ยังไง
แล้วถึงเวลาคับขันป้าก็ตัดสินใจได้เยี่ยมด้วย
กล้าที่จะแบบฝากความกดดันมาได้
โอ้โหเสี่ยงกล้าที่จะเสี่ยงแล้วเสี่ยงแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ผ่านไปแล้วเหลืออีกเพลงเดียว
ก็จะได้ตามเป้าแปดหมื่นบาท
งั้นอย่ารอช้าเลยจ้ะ ครับผมตอนนี้เครื่องร้อนแล้วตัวช่วยหมดแล้ว
ตอนนี้ ก็คือเดาภาวนาให้เพลงที่จะเปิดต่อไปนี้เป็นเพลงที่ป้าร้องได้ นะครับ
อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทมาแล้วครับ

ก็ยังนึกนึกนึกนึกพอนึกไม่ออกนี่แหละนึกชื่อไม่ออก
ตัวช่วย ไม่มีแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงแล้ว
ถ้าจะไปได้ตอนนี้อย่างเดียวคือต้องร้องให้ได้เท่านั้น
แต่ถ้าร้องไม่ได้ก็คงจะรู้ว่าจะต้องทำไงนะป้าสมจิตนะ
คือเราเสี่ยงมาแล้วอันไหนที่มันไม่ควรเสี่ยงมันก็ไม่ควรเสี่ยง

หยุดนะครับการแข่งขันของเราก็จบลงหยุดก็รับเงินที่สะสมมานะครับ
ในเพลงที่สี่นะครับวันนี้นักสู้ชีวิตป้าสมจิตของเรารับจากรายการของเราไป
เงินทุนสู้ชีวิตครับหกหมื่นบาทครับ
ชื่นใจนะป้านะ
ยังถือว่าไม่เสียหาย

เพราะว่าตอนนี้ แต่ว่าแต่เงินพันเลย เงินร้อยก็หายาก
นั่นเลยครับคือดูรูปการณ์แล้วเนี่ย
บาททุกตังค์มีค่ามีค่ามาก

เหนื่อยเหลือเกินที่จะต้องดูแลคนในบ้านแต่ก็เป็นเรื่องดีเหลือเกินที่คุณป้าทำให้คนในบ้าน
วันนี้ป้ามายืนบนเวทีของเรา

มันผ่อนปนความรู้สึกของป้าได้ขนาดไหนจ๊ะป้า
ก็ได้ได้ค่ะได้ระดับหนึ่งได้เยอะเหมือนกันได้เยอะเหมือนกัน

รถอย่างน้อยก็มีแล้วมีรถที่จะเป็นรถของเรา
ใครที่มีรถเข็นนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะที่อยากบริจาคนะคะ

หรือว่าจะร่วมบริจาคเงินนะเดี๋ยวไปขึ้นให้นะให้กับคุณป้าสมจิตนะคะ

ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการมาออกรายการของเรา
เมื่อกี้นี้นะตอนเลือกแผ่นป้ายนะโป๊ะเลยข้ามไปเลย
ถ้าได้เพลงเก่งนะได้ฟังป้าร้องอีกเพลงหนึ่ง
จริงเนี่ยอยากจะฟังป้าเขาร้องสักนิดหนึ่ง

ก็วันนี้เนี่ยเราให้ป้าร้องให้ฟังดีกว่า
งั้นป้าจ๊ะป้าร้องเพลงนี้ทิ้งท้ายรายการให้เราสักนิดนึงนะ

เขียนฝันไว้ข้างฝา

ข้างฝา

ข้างฝา

ยนติดฝาห้องว่าต้องสวย
ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ

วันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเพื่อนน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแรกรายได้ที่ใจสอหาไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เช่าห้องโทรมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรู้ลัว ข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่
ที่พ่อปั่นมีหอรบเลือน
อ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสาย
เลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหวแม้เมืองไกลใจร้ายต่อ

เพลงนี้ป้า คือชอบ มันเป็นเหมือนอะไรที่เราแบบ เราฝันไป
เรื่อยว่าเออทุกอย่างที่เราคิดมันน่าจะสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างทำมันน่าจะมีผลก็เลยพอไปฟังเพลงนี้เหมือน
เหมือนมันโดนใจ นอกจากเขียน
ฝันไว้ข้างฝาแล้วคำคำหนึ่งในการแต่งเพลงในคำนี้ก็คือว่าเขียนคำว่าห้ามท้อไว้ด้วย นะคะ ใช่ห้าม ท้อ
สู้อย่างเดียวค่ะ ท้อได้แต่ถอยไม่ได้
ท้อได้ถอยไม่ได้
โอกาสมีแล้ว เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ ห้ามเจ็บห้ามตาย จ้ะ
ต้องขอขอบคุณป้าสมจิตนะครับแล้วก็คุณลุงมาด้วยให้เกียรติกับรายการของเรา
อุตส่าห์เดินทางมาร่วมรายการทั้งที่ป่วยหนัก
แบบนี้นะฮะก็ขอให้ครอบครัวของป้าสมจิต มีความสุข
มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป

มีกำลังที่จะดูแลครอบครัวต่อไป

หลังจากจบรายการของเราดูกันต่อเลยค่ะสำหรับเกมต่อชีวิตค่ะ

ป้าขอขอบพระคุณทางรายการ
ที่ให้โอกาสป้าได้มาสู้เพื่อครอบครัวในวันนี้

แต่ป้าก็จะสู้ต่อไปเพื่อครอบครัวค่ะ

ที่บ้านของผมอยู่กันสี่คนครับ คนแรกคือแม่ของผม
เป็นโรคหอบหืดครับ ถ้าอย่างมากเลยก็ชักครับ
คนที่สองครับคือตาครับตาก็มีโรคประจำตัวครั
เป็นต้อหินครับและอีกโรคหนึ่งครับที่ตาผม
เป็นหนักเลย ก็คือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับผมคนที่สามครับคือยายของผมครับหัวเข่าเสื่อมครับ

ครับรายได้ของแม่ผมถ้าหักต้นทุนแล้วก็ได้กำไร สามถึงสี่ร้อย ครับ

หลังจากนั้นครับผมก็เริ่มตะเวนการเปิดหมวกครับ

ส่วนเงินค่าเทอมของผมเอามาใช้หมดเลยครับผม
ถ้าไม่ใช้ก็อดตายครับไม่มีกินครับ
แม่ก็มาบอกสู้นะครอบครัวเราต้องผ่านไปได้